อุบัติเหตุรถชนกันสี่คันรวดเลยคุณ
บนสะพานข้ามคลองบางภูมิที่นนทบุรีนะคะ

นี่มีคนเจ็บสามคนด้วย
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเขาต้องเร่งนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อนเลย
คุณดูสิฝนตกลงมาแบบหนักมากอะค่ะ

ช่วยเหลือคุณป้าสาธินันศิวัฒมณีกุลอายุหกสิบเอ็ดปีก่อน

ป้าน่ะโดนล้อหน้าขวาของกระบะทับขาสองข้างเลยค่ะ

ใช่แล้ววิธีการของเขานี่คือต้องช่วยกันนะ
ยกรถให้มันยกขึ้นมา
แล้วก็เอาขาของคุณป้าออกมา
เห็นไหมทุลักทุเลมากจริงค่ะ

ใช่คือจะมารอรถเครื่องจักรอุปกรณ์อะไร

ฝนก็ตกลงมาแบบนี้ด้วยแล้วคนเจ็บก็ติดอยู่แบบนั้น

ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นเหตุรถชนกันสี่คัน

คือคนขับรถกระบะขาขวาหักค่ะ

อีกคนนึงเป็นคนขับรถฟอร์จูเนอร์
หัวแตกคือนายธนสิทธิ์ศิวัฒมณีกุล
คนนี้ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชลประธาน
ทีนี้พอย้ายคนเจ็บออกมาแล้ว

ชนกันหกคันซ้อนแปดคันซ้อนอีกไง
นี่แล้วทีมข่าวของเราก็สัมภาษณ์
ที่ที่ประสบอุบัติเหตุท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักเลยล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกถามกระบะส่งของก่อน
เขาก็บอกว่าผมขับมาเลนกลางปกตินะ
คันหน้าเปลี่ยนเลนทีนี้พอชะลอปั๊บ
จู่รถคันที่ตามหลังมาชนด้านข้างของรถผมเลย
ใช่เขาบอกว่ามองไม่เห็นนะว่ามีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า

ไม่มีกลวยมาตั้งไม่มีไฟอะไรเลยแล้วฝนมันตก

กันไม่ทันทั้งเบรกกันไม่ทันถนนก็ลื่นฝน
ก็ตกโอ้ชนกันอะไรนะนะอรันเอระนาดนะฮะ
ตรงถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนี่ก็รถชนค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำร่างนายนนทกรทัพโคงคนขับรถกระบะนะ
เขาหมดสติแล้วเอาตัวออกมาจากรถก่อน
แล้วก็ทำการปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
เห็นว่าคนขับกระบะถูกรถทับอยู่แล้ว
แล้วก็มีรถยนต์ขับตามมาชนซ้ำอีก
ซึ่งอาจจะเขาสันนิษฐานนะว่าอาจจะหลบอุบัติเหตุด้านหน้า

แล้วเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางมาแบบนี้
คนขับกระเด็นแล้วก็โดนรถตัวเองทับ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองชนบุรีเดี๋ยวต้องสอบปากคำ
คนขับรถยนต์อีกคันนึงที่ขับมาพุ่งชนคันนี้ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ